ผมไปด้วยแต่ว่าต้องพาผมมาส่งที่เดิมนะ
ถ้าไม่พาผมมาส่งที่เดิมผมไม่ยอมลงจากรถนะครับ
เป็นเรื่องราวที่ทำเอาป่วนกันทั้งเมืองชนบุรีเลยคุณ
นั่งชูคออยู่บนหลังคารถแบบนี้ค่ะ

ตำรวจสพเมืองชมบุรีอาสาสมัครกู้ภัย
กำลังเจรจาเข้าเจรจาเกลี้ยกล่อม
เหรอแล้วเขาต้องเจรจาภาษาอะไรอะ

ตำรวจเขาเจรจากับสุนัขพันธ์บางแก้วเพศผู้
หมายเลขทะเบียนตปตทสันฐานห้าห้าศูนย์กรุงเทพ
ที่จอดไว้บริเวณไฟแดงถนนพระยาสัจจาบริเวณโรงเรียน
ชนราษฎรอำรุงนะครับตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชลบุรี เจ้าตัวนี้เนี่ยไม่ยอมลงจากรถเลยคุณเนี่ยมันอยู่บนนี้นะฮะตำรวจแล้วก็กู้ภัยพยายามหลอกล่อให้ลงมา เอาอาหารเม็ดมาล่อกันแล้ว

พยายามทำทุกวิถีทางอยู่หนึ่งชั่วโมงเศษ
ก็ไม่ยอมลงมันกินนะคุณมันกิน

เจ้าหน้าที่กู้ภัยทำไงรู้ไหมคุณ

ให้เจ้าของรถลองขับรถวนกลับไปที่ที่เคยขับมา
ที่อยู่ห่างจากที่จอดรถตรงไฟแดงห้าร้อยเมตร
เจ้าของรถบอกโอเคงั้นเดี๋ยวขับไป
ส่วนเจ้าบางแก้วตัวนี้มันก็อยู่บนหลังคา
พอไปถึงจุดเดิมที่มันเคยปีนขึ้นมาบนรถเนี่ย
ปรากฏว่าเจ้าบางแก้วตัวนี้ลงรถแต่โดยดี
คุณคิดดูคือพาผมมาแล้วต้องพาผมกลับไปส่งที่เดิม
เจ้าของรถเล่าให้ฟังบอกว่าขับรถมารับลูก
ปรากฏว่าเจ้าสุนัขตัวนี้มันปีนขึ้นไปบนหลังคารถ

คิดว่าถ้าขับรถออกมาจะทำให้สุนัขตกใจกลัว
แล้วเดี๋ยวมันก็กระโดดจากรถเองปรากฏว่าไม่ยอมลงครับ
ก็เลยแวะจอดข้างทางตรงแยกไฟแดงนี้แจ้งเจ้าหน้าที่

พอมาส่งจุดเดิมนะมันลงโดยดีเลย

พี่เข้าไปจอดในร้านซอยข้าวต้มอะค่ะ แล้วไปจอดแล้วมันก็กระโดดขึ้นมาจากกระโปรงหน้า ครับ

พี่ด้วยอะ ใช่อะพี่พี่สตาร์ทมาพี่กะจะให้มันกระโดดลงแต่มันไม่ลงค่ะ ไม่ลง
นี่แหละครับพาผมไปไหนก็ต้องพาผมไปส่งที่นั่นนะฮะ
หลายคนก็ไปดูเลขทะเบียนรถ๕๕
เดี๋ยวต้องจดไว้ก่อนค่อยสะสมตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ